พาคุณผู้ชมไปดูภารกิจแล้วก็ปฏิบัติการของกู้ภัยนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่คลองสามวาจำได้ไหมคะพี่เบิร์ตก๊อฟ
ก่อนหน้านี้เรานำเสนอคลิปข่าวคลิปหนึ่ง
คุณผู้หญิงเนี่ยถ่ายภาพงูตัวใหญ่มาก

บางคนคิดว่าเป็นอนาคอนด้าอยู่แถวคลองสามวา
ล่าสุดกู้ภัยลงพื้นที่ค่ะ พยายามหาเท่าไหร่
หาเจอไหมไปดูคลิปนี้กันค่ะ ครับ ไม่มัน พี่ มันอยู่ในรูนี่สิ เอาไปฉายไปฉายสิไม่ไม่รู้ยังไง มันคือตัวเดิมเหรอคะ ใช่ตัวตัวเดิมไหมตัวเล็ก ใช่ตัวเดิมไหมเพราะว่ามันมีคราบมันอยู่นะ ยังไม่รู้ว่าตัวเดิมไหม
ค่ะคือตอนนี้มีน้องอีกคนนึงพบงูแล้วนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยว พี่เบิร์ตก๊อฟช่วยตอบประโยคนี้ให้หน่อย พยายามหาเท่าไหร่ก็ หาไม่เจอ นั่นน่ะดิคว้าน้ำเหลวเลย แต่ว่ายังเคราะห์ดีอย่างหนึ่งเห็นไหมคะ ไม่เจอ หาไม่เจอ แล้วมันจะนอนหลับเหรอ
ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบ้านร้างพี่เบิร์ต คนไม่ค่อยอยู่กันแต่ก็มีคนอยู่นะ เพราะคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นคุณผู้หญิงที่เขาก็อยู่แถวนั้นนะคะเห็นไหมคะคลิปนี้แหละค่ะชาวบ้านถ่ายไว้นะคะขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย ครับ
ลงพื้นที่ตามล่าหางูยักษ์หรือบางคนเรียกว่า
นาคอนดา อนาคอนด้านะคะ
คาดว่ามันอาจจะไปหลบซ่อนตัวอยู่โพรง
โพรงดินเนี่ยใต้บ้านร้างเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ผมว่าใต้บ้านนี้มันจะเป็นโพรงใหญ่เนอะ ใช่
แล้วคนคงเข้าไปไม่ได้ ถูกต้องเป็นโพรงใหญ่
แล้วแต่ละหลังเนี่ยคือโพรงมันทะลุถึงกันนะทะลุถึงกันนะคะ
เจ้าหน้าที่สำรวจแล้วนะคะว่ามันเป็นบ้านร้างที่อยู่ติดกัน
หลายหลังบ้านร้างแถวนี้มีลักษณะเหมือน
คือลักษณะเป็นดินซุดตัวใต้บ้านเนี่ยเป็นโพรงใหญ่แล้วก็ลึก
ก็เลยคาดว่าโพรงใต้บ้านน่าจะเชื่อมต่อกันได้
แล้วน่าจะเป็นที่หลบซ่อนตัวของงู นี่พี่คิดเลอะเทอะไปถึงไหนแล้วไหมเนี่ย
ยังไงคะ ถ้าลงไปจริงเจอจะเจอมัน

ผมว่าน่าจะมีครอบครัวมันอยู่ด้วย เป็นครอบครัวนะเป็น family นะ
นะ คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยบริเวณรอบบ้านเนี่ยมีเห็นไหมคะ
ลักษณะเป็นป่ารกมีย่าขึ้นสูงมีต้นกระถิ่นเต็มไปหมดแบบนี้ค่ะ
แล้วไปพบอะไรล่ะคราบงูคราบงูแสดงว่ามันมีงูอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่กู้ภัยเนี่ยนำคราบงูมาประเมินดูแล้ว
วิเคราะห์แยกแยะคิดประเมินดูแล้วพบว่ามีคราบงูหลายขนาด
มีตั้งแต่ตัวใหญ่สุดลำตัวมีความกว้างถึงหนึ่งฟุตโอ้โหหนึ่งฟุตนี่
หนึ่งไม้บรรทัดนี่นี่คลิปนี้ค่ะคลิปต้นเรื่อง โอ้โหเนี่ย
เออ ใหญ่มาก ใช่ ได้เลยนะ พูดบอกว่ามีหลายขนาด
นี่ใหญ่สุดเขาประเมินจากคราบงู
ความกว้างหนึ่งฟุตก๊อฟหนึ่งไม้บรรทัศน์สามสิบเซนติเมตร
ความยาวถึงห้าเมตรอะแล้วคุณดูสิ โอ้โหดูมันเลื้อยโอ้
ก็คงไอ้ตัวนี้อะเนอะ เออตายแล้วนะคะ
กู้ภัยทำยังไงฮะถางย่าแล้วก็นำยากันยุงมาฉีดอัดตามโพรงดินหลายจุดค่ะ
เพราะคิดว่าเดี๋ยวงูมันจะเมายากันยุงแล้วก็เลื้อยออกมาเองง่ายต่อการจับ
แต่ปรากฏว่ารอแล้วรอเล่ารอเท่าไหร่มันก็ไม่เลื้อยออกมาสักทีนะคะ
แล้วรอนานหลักชั่วโมงสุดท้ายคว้าน้ำเหลวค่ะ
งูยักษ์มันไม่ยอมออกมานะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องยุติการค้นหา
ตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าโอ้ อยู่กันอย่างหวัดภาวะค่ะ
เพราะกลัวว่างูยักษ์จะออกมาหาของกินในบ้าน
หรืออยากให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจับงูอีกครั้งหนึ่งได้ไหมมาจับเร็วได้ไหม
โพสต์เขาบอกว่ามีการโรยปูนแล้วก็วางโครงกระดูกไก่ล่อเอาไว้ด้วย

ถ้ามันออกมาเจอสัตว์เลี้ยงนะไม่ว่าหมาหรือแมวไม่ต้องอะไรนะคุณผู้ชมฮะ
ไม่ต้องดิ้นเลย ตัวขนาดนั้นไม่ต้องดิ้นเลย ใช่

แล้วนักกรรมฐานเนี่ยผงกรรมฐานโรยนะคะรอบบ้านอันนี้ช่วยได้